ต่อกันที่สาวน้อยแห่งบ้านฉัดบริรักษ์

เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมานั่นเองค่ะ
แล้วก็เฮียบอยใจดีเหลือเกินค่ะ
พาไปฉลองไกลถึงญี่ปุ่นเลยค่ะ
หลังจากมีภาพความน่ารักและความอบอุ่น
ของบ้านฉัดบริรักษ์ที่ยกครอบครัว
ทริปไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นออกมา

พากันเข้ามากดไลค์แบบรัว
ทริปนี้ยังได้รวบยอดฉลองวันเกิด
อายุครบสี่ขวบให้กับน้องวันใหม่
น้องสาวตัวน้อยอีกด้วยค่ะ

ซึ่งก็นับว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความสุข

ก็ไปกับที่บ้านครับ

ก็ของวันเกิดก็เป่าเค้กแทน

ว่าแบบทุกปีก็จะมีทริปที่แบบ

แต่ว่ามันบังเอิญมาประจวบเหมาะกับว่า

โอกาสดีของอีกบ้านเรา
บ้านผมอีกวันหนึ่ง
ก็คือวันเกิดของวันใหม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากให้เขาได้แบบรู้จักกับสัมผัสกับว่าเออเนี่ย
วันเกิดเขาได้เป่าเค้กนะมีของขวัญวันเกิดให้นะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นบรรยากาศที่แบบ
ไม่ได้เกิดขึ้นที่บ้านนานแล้วก็หวนกลับมาอะไรอย่างนี้ครับ